เขื่อนลำเปล่ากรสินก็ไปถ่ายภาพ

ซึ่งเขากั้นระหว่างจุดถ่ายภาพกับเขื่อนนะฮะ

ถ่ายเสร็จปั๊บคุณพ่อพลัดตกลงไปในเขื่อนความสูงสามสิบเมตรจมน้ำหายไป ถูกต้องฮะแล้วณตอนนี้ก็ยัง นี่คือแอคสุดท้ายป่ะเนี่ย
ตอนนี้ภรรยาร้องไห้ร้องห่มเสียใจภาวนาขอให้เจอขอให้เจอ
นะฮะเนี่ยเขาก็ถ่ายแล้วภาพนี้ภรรยาเป็นคนถ่ายลูกอยู่ข้างล่าง
พ่อก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่ที่ราวเหล็กตรงนี้นะครับ
ภาพของนายธนกิจทรัพย์ภัยศาลหิรันอายุสี่สิบสี่ปีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
นะอันนี้คือถ่ายภาพคู่กับลูกสาววัยห้าขวบเป็นภาพที่ชื่นมื้นนะฮะ
สงกรานได้กลับบ้านไปเที่ยวกับลูกกับเมียนะฮะ
อันนี้คือบริเวณกลางสะพานเทพสุดาซึ่งเป็นสะพานข้ามเขื่อนลำเปล่า
ในพื้นที่อำเภอสหัสขันต์จังหวัดกรสินนะฮะ
ก็จะเห็นนะคุณพ่อเขาขึ้นไปนั่งที่ราวเหล็กนะฮะ
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพอถ่ายเสร็จปั๊บ
เหมือนมีการขยับตัวคุณพ่อจะแอคท่าอย่างนั้นอย่างนี้
สักพักหนึ่งคุณพ่อพลัดตกหงายเงิบลงไปในน้ำคุณผู้ชมครับ
ความสูงจากข้างบนลงมาเนี่ยสามสิบเมตรได้ นะฮะ
หลังเกิดเหตุครับภรรยาก็รีบแจ้งไปหลายหน่วยงาน
นายอำเภอสหัสขันพร้อมกับนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยชาวบ้านเอ่ย
ระดมกำลังการค้นหาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็ไม่เจอนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยค้นหากันจนค่ำจนมืดก็ไม่เจอครับ
ภรรยานั่งเกาะราวเหล็กร้องไห้ด้วยความเสียอกเสียใจตลอดเวลา
ก็ไม่คิดว่าการมาถ่ายรูปกับสามีกับลูกจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นะฮะสอบถามเบื้องต้นนายธนกิจเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกราน
นะฮะแล้วก็พาลูกพาเมียเนี่ยนะฮะขับรถเก๋งมาชม
ตามจุดนั้นจุดนี้ต่างจนกระทั่งตอนเย็นก็กำลังจะขับรถข้ามสะพานเทพสุดา
นะฮะมาจากฝั่งอำเภอหนองกรุงศรีจะไปอำเภอสหัสขัน
ก็จอดรถตรงนี้เออเห็นวิวมันสวยดีถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า

นะครับขณะที่นายธนกิจกำลังนั่งอยู่บนราวสะพานกับลูกสาว
ภรรยาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายแชะออกไป
สักพักหนึ่งครับนะฮะตัวนายธนกิจเสียหลักพัดตกลงไป
จมหายไปต่อหน้าต่อตานะฮะก็ช่วยไม่ทันเพราะมันสูงมากนะฮะก็
ซึ่งนายอำเภอเองก็กำชับว่าเดี๋ยววันนี้ฟ้าสางก็จะมาช่วยกัน
ระดมกำลังค้นหาจนกว่าจะเจอร่างของนายธนกิจ
ก็หวังแต่เพียงว่าอยากให้ปลอดภัยแหละ
อาจจะไปขึ้นตรงนู้นตรงนี้หรืออะไรก็ตามทีนะฮะ
ตอนนี้ภรรยาก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ